คันนี้หันกำลังหันไปด่า

อย่างที่บอกไปเหตุการณ์มันมีที่มาที่ไปก็คือเรื่องของความบาดหมางกัน
ระหว่างคนขี่รถจักรยานยนต์สองคันนะเขาด่ากันมาตลอดทางนะฮะ
และท้ายที่สุดเชื่อไหมคุณคนขี่รถจักรยานยนต์ที่มาชนเสาไฟฟ้าเนี่ย
ชนเสาเสร็จเขาลงไปแน่นิ่งอยู่ที่พื้นแล้วเขาก็หายใจรวยริน
ปรากฏว่าคู่กรณีที่ขี่รถจักรยานยนต์มาอีกคันลงมาด่าเขาอีก
เหมือนลงมายืนด่าเนี่ยนะฮะเอาเรื่องของการช่วยเหลือชีวิตกันก่อนนะครับ
กู้ภัยก็มาตรวจสอบพื้นที่ตรงนี้ก็พบร่างของนายปียพงศ์สุวรสอายุสี่สิบเจ็ดปี
มีบาดแผลที่คิ้วข้างซ้ายแล้วก็แตกยุบจนถึงกระโหลกคุณ
บาดแผลใหญ่นะฮะเจ้าหน้าที่ช่วยกันปั๊มหัวใจ
แต่ไม่สามารถยื้อชีวิตได้นะครับผู้เห็นเหตุการณ์เล่าให้ฟังว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ย
ขับรถตามหลังผู้เสียชีวิตมาเห็นว่าผู้เสียชีวิตเนี่ย
ขี่รถตีคู่มากับรถจักรยานยนต์อีกคันคล้ายกับมีเรื่องทะเลาะกันมา
เพราะตะโกนด่ากันตลอดทางนะฮะและทีนี้มาถึงจุดเกิดเหตุ
ผู้เสียชีวิตขี่รถจักรยานยนต์มาเกือบชิดซ้ายเลนซ้ายสุด
แล้วก็หันไปด่าทอกับคู่กรณีที่อยู่เลนขวา
ช่วงนี้คุณเห็นไหมเห็นศีรษะเขาไหม
เขาหันขวาอยู่แล้วรถมันก็เฉมา
จนกระทั่งชนเสาไฟฟ้านะฮะ
นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะและปรากฏว่าอะไรรู้ไหมฮะ
ขณะที่เจ้าหน้าที่เนี่ยกำลังพยายามที่จะเหมือน

นี่คนขี่รถจักรยานยนต์คู่กรณีของผู้ตาย
ที่เมื่อกี้เหมือนด่าทอกันมาตลอดทาง
ปรากฏว่ามาจอดตรงจุดเกิดเหตุนี่แหละ

แล้วก็ผู้ตายตอนนั้นยังหายใจรวยรินอยู่

นู่นเขามาแบบว่าปาดหน้าผมก่อน

มีคำคำหนึ่งพูดว่าอะไรรู้ไหมคุณ

คุณผู้ชมฟังเสียงเขาหน่อยมีชาวบ้านถ่ายคลิปไว้ได้นะฮะ

ว่าคนนั้นเขากำลังจะตายนะฮะ
อยู่ก็ลงมาด่าเขาอีกต่างหากนะฮะ
หลายคนที่อยู่ในเหตุการณ์บอกโอ้โหถึงกับพูดไม่ออกเลย

อันนี้พนักงานสอบสวนสนราชบุรณะ
จะเรียกคู่กรณีมาสอบสวนเพิ่มเติมนะครับ

ส่งให้นิติเวศโรงพยาบาลตำรวจชนะสูตรนะฮะ